รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เปิดงาน Sport Festival สองพันสิบแปด บริเวณลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
โดยมีการนำศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแสดงให้ชาวต่างชาติ
ที่เดินทางมาร่วมงานการประชุม Sport Accord สองพันสิบแปด รับชม
จากนี้ภายในงานยังเปิดบูธสาธิตกีฬาจากสมคมกีฬาต่าง
อาทิตสมาคมกีฬาเซปักตระก้อสมาคมกีฬามวยสากล
และสมาคมกีฬาอิงธนูให้แฟนกีฬาได้ร่วมกิจกรรม
ซึ่งงานก็จะมีไปจนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาของคืนวันนี้ครับ